ส่วนเรื่องต่อไปจะพาไปดูเรื่องราวประเพณีไทย
จริงแล้วในประเทศไทยเรามีประเพณีเยอะมากนะคุณนะ
แต่ว่ามีไม่กี่ประเพณีที่เขาว่ากันว่ามีแค่หนึ่งเดียวในไทย
แต่ว่ามีประเพณีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ
คุณผู้ชมทั่วทุกภูมิภาคของไทย
ล้วนแล้วแต่มีประเพณีโบราณที่มีเพียงหนึ่งเดียว

วันนี้ตลอดข่าวจะพาทุกคนไปดูประเพณีสุดตระการตา
ที่มีเพียงหนึ่งเดียวในไทยและหนึ่งเดียวในโลก
จะมีประเพณีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
มาเริ่มกันที่ประเพณีแรกกับประเพณีรับบัว
ที่จัดขึ้นหนึ่งเดียวในโลกที่จังหวัดสมุทรปราการ
ริมคลองสำโรงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปลาการ
โดยประเพณีนี้เป็นประเพณีที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทย
และหนึ่งเดียวในโลก
ซึ่งประเพณีนี้จะจัดขึ้นทุกปี
ให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงาน
โดยในงานจะมีการอัญเชิญองค์หลวงพ่อโตจำลอง
ลงเรือบุษบกแห่ไปตามลำคลองสำโรง
เพื่อให้ชาวบ้านสองฝั่งคลองและประชาชน
ได้มาร่วมในพิธีกันอย่างทั่วถึง
และอธิษฐานขอพรพร้อมโยนดอกบัว
ลงตักองค์หลวงพ่อโตเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต
มาต่อกันที่ประเพณีลากพระทางน้ำ
หนึ่งเดียวในโลกจังหวัดนครศรีธรรมราช

ยิ่งใหญ่ที่มีชื่อว่าประเพณีลากพระทางน้ำ
ที่จัดขึ้นที่วัดพัทธเสมาตำบลท่าดี
อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยประเพณีนี้จัดขึ้นทุกปี
ซึ่งเป็นประเพณีที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทย

โดยภายในงานจะมีการอัญเชิญพระอิสรชัย
สมัยกรุงศรีอายุทยามาประดิษฐานบนบุษบก

ซึ่งประเพณีนี้จะจัดขึ้นทุกปี
เพื่อสืบสารประเพณีโบราณแต่เดิมของคนในพื้นที่
รวมถึงให้ประชาชนได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ
เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต
นับว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีโบราณของชาวบ้าน
ที่มีมาตั้งแต่โบราณที่หาชมได้แค่ที่อำเภอลานสกา
จังหวัดนครศรีธรรมราชเท่านั้นครับ